กลางน้ำท่วมหรือบางคนลอยกระทงไม่ต้องไปที่วัดแล้วฮะ
ไม่ต้องไปที่คลองลอยหน้าบ้านเลยผลสืบเนื่องมาจากเรื่องของน้ำท่วม
เพราะบางพิกัดเนี่ยรุนแรงจริงฮะมีหนุ่มอ่างทองต้องระทมระทมขนาดไหน
บ้านจมน้ำยังไม่พอทางการเอาเอาไม้ไผ่โยนมาให้ประมาณเก้าแท่ง ค่ะ
คราวนี้บอกไม่รู้จะทำยังไงเอาไม้ไผ่มาทำไมแค่นี้ฮะ
มาทำสะพานได้ แม่ผม
ไปขอ ทางนู้นมีผู้หญิงรับเรื่องอยู่คนนึงเขาพูด

ดีอะมึงมารู้หรือเปล่า ว่าบ้านกูท่วมหรือเปล่า บ้านกูท่วมเนี่ยจะนอนในอควาเรียมอยู่แล้ว ไม่ใช่มึง

แล้วก็มาถามเขาทำมาเตะเลยเวลาเลือกตั้งมาไหว้พวกกูเลย ให้ให้ไม้ไผ่มากี่ลำรู้ปะเก้าลำนี่มึงคิด
ดูนะแล้วกูจะมาให้กูเดินขาเดียวแม่นุ่นยันนู่น
นะดาวท่าที่ในบ้านเราเนี่ยทำความสะพาน
เท่าไหร่ ขออะไร
ก็ยากแล้วเหมือนขอเสียงกูเลย เนี่ยอ้าวให้ไม้ไผ่มาเก้าลำมึงว่าพอไหมหันมาเนี่ย เวลาไปเนี่ยบ้านบ้านคนใหญ่คนโตนะบ้านคนที่ให้เสียงให้คะแนนเสียงมึงเยอะๆนะสมมติหัวคะแนนมึงนะ มึงให้ทีละห้าสิบลำ บ้านกูเนี่ยมึงให้เก้าลำ

พี่โค้กอยู่วิเศษชายชาญอำเภอวิเศษชายชาญ
ออกมาระบายความร้อนระอุขนาดนี้

โอ้โหเอาไปเก้าห้าสิบลำร้อยลำฮะ
สำหรับไม้ไผ่แต่บ้านชาวบ้านธรรมดา

ปล่อยไว้เฉยเนี่ยลอยตามน้ำไปแบบนี้เลยนะครับ

ขยับต่อจากอ่างทองมาที่บางบาน

มีทั้งมุมล่างมีทั้งมุมสูงเจออะไร

น้ำท่วมหนักหนาเหลือเกินจริง

ท่วมแบบนี้มาหนึ่งเดือนเต็มแล้วนี่คือ
ก้าวเข้าสู่เดือนที่สองสำหรับสถานการณ์น้ำท่วม

ยังคงอยู่กับน้ำเพราะห่วงทรัพย์สิน

มันมาขโมยของชาวบ้านส่วนใหญ่หลายสิบเปอร์เซ็นต์
นอนอยู่ที่บ้านแม้จะไม่มีพื้นที่อยู่แล้วก็ตาม

บอกน้ำรอบนี้รอบไหนเนี่ยรอบที่เห็นเนี่ย
นับเป็นรอบเหรอใช่มาเป็นละลอก
ลอกระลอกนี้คือละลอกสามแล้ว
หนักหนาสาหัสกว่ามหาอุทกภัย ปี ห้าสี่ ใหญ่หลวงนะจริงๆ ฟังเสียงพี่ครับ
ถามว่าเป็นยังไงไม่ต้องถามดีกว่าลำบากมาก โอ้ โหได้แต่หนุนของอยู่กับบ้านน่ะจากจากพื้นนี่ประมาณร่วมๆสามเมตร จากพื้นเนี่ยอันนี้ตรงนี้ ดอนนะแต่ถ้าตรงอื่นเนี่ยเกินสามเมตร ถ้าในบ้านนี่ก็ประมาณเมตรกว่า อืม จากพื้นนะครับอืมอ๋อ
อ๋อเฉพาะในบ้านนะนะ ในบ้านเรา เฉพาะในบ้าน
กับห้าสี่นี่เทียบกันยังไงผมมันมันเลยที่มันเลย
คาบเก่ามาแล้วอะเลยคาบเก่าปีห้าสี่มาแล้ว ครับมันเลยมันเลยมาแล้วสิบกว่าสิบกว่าแต่ไม่ ตอนเนี้ยนะ
เท่าไหร่ไม่รู้นะทีนี้ว่าค่าเก่าห้าสี่มันเลยไปแล้ว ก็ปลั๊กไฟไม่เคยย้ายก็ย้ายอะปีห้าสี่ในปลั๊กไฟไม่ได้ย้าย คือตอนนี้มากกว่าห้าสี่ สถิติมี

มันทำลายทุกปีแบบนี้อันนี้ไม่ดีอันตรายมากฮะ แล้วตอนนี้เสียงที่เขาสะท้อนมานะครับที่ผมดูข่าวดูข่าวจากชาวบ้านนะฮะ ส้วมครับ